ที่จังหวัดสุราธานีนะคะตำรวจค่ะขับรถยนต์ส่วนตัว
จะไปสกัดจับสองสามีพันรยาซึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์เบี่ยงออกจากด่าน
คือมันช่วงเกิดขึ้นมันเป็นช่วงกลางคืนเขาก็สงสัยเบียงออกจากด่านทำไม
ทีนี้หลังจากนั้นค่ะไปเจอกันกลางทางพุ่งชนสองสามีภรรยาคู่นี้
แต่พันรยาท้องแก่แล้วนะคะท้องแปดเดือนแล้วอะคุณ รถล้มเลย
สามีก็บาดเจ็บพันรยานี่เจ็บหนักคือถึงขั้นเอ็นฉีก
และต้องคลอดลูกออกมากระทันหันก่อนกำหนดด้วยหลังจากเกิดเหตุการณ์ค่ะ
มีคนจับภาพไว้ได้มีคนถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะคะ

จากพื้นออกมา แต่ตำรวจบอกไม่ใช่ตำรวจ นี่มันตั้งใจชวนไง แต่เดี๋ยวกันนั้นมันออกไปไม่ได้แต่จริงเรามันต้องอยู่แต่มีเราต้องไม่อยู่ แต่เด็กนู้นเดี๋ยวนั้นนักกว่านี้แล้ว นี่มีเราเด็กแต่เด็กนู้นนักกว่านี้แล้ว
เมื่อกี้ตำรวจก็ไม่น่าปล่อยให้เข้าไป มันก็ต้องช่วยคนเจ็บครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะนี่มีหนึ่งประโยคบอกว่า
ตำรวจก็ไม่น่าปล่อยเขาไปคำว่าปล่อยเขาไปนี่ก็คือตำรวจที่ขับรถมาชน
คือตำรวจที่สกัดจับและขับรถชนสองสามีภรรยานี้หลังจาก ชนแล้วหลบหนีไปนะคะ
ตามหาตัวกันให้วุ่นเลยวันนั้นเนี่ยนะคะแต่เขาก็ออกมายอมรับว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
เพียงแต่วิทยุเนี่ยมันได้ยินว่าให้ออกมาสกัดจับเขาก็เลยปฏิบัติตามหน้าที่เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือต้องย้อนกลับไป ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นายวัชระพรมเลิศสามีบอกว่าวันเกิดเหตุพาฝั่งพันรยาค่ะ
ชื่อว่านางสาวสโรชาท้องแก่ละแปดเดือนละซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
จะไปหาหมอหมอนัดค่ะ ระหว่างทางเห็นเห็นรถยนต์ป้องกันปราบปรามของสภ.ขุนทะเลขับตาม
ก็เลยเอ๊ะสงสัยนะก็เลยเร่งเครื่องหนีแล้วก็กะว่า
คือช่วงนี้มันมืดก็เลยอยากจะไปจอดแถวที่มันมีบ้านคน
หรือจุดที่มีคนอยู่ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้มีคนเห็นเหตุการณ์ไปด้วย
ระหว่างที่รถจักรยานยนต์คันนี้กลับรถค่ะรถกระบะสีขาวฝั่งตรงข้าม
ตอนแรกเขาไม่ทราบว่าเป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ยนะคะขับพุ่งมาเลยค่ะ
มาชนเขาตัวเขาเองกับภรรยาซึ่งภรรยาท้องท้องแก่ละแปดเดือน
คลอดลูกสาวก่อนกำหนดในคืนนั้นเลยก็คือการได้รับบาดเจ็บ
และในคืนเดียวกันจากการบาดเจ็บต้องผ่าตัดอย่างอื่นด้วย
เพราะกระดูกแตกและเอ็นขาด
เนี่ยค่ะสภาพภรรยาหลังจากช่วงที่ถูกชนใหม่เนี่ยนะคะ
ถือว่าเคราะห์ดีลูกปลอดภัยส่วนตัวเขาเองถูกควบคุมตัว
ตำรวจที่ชนเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
พอชนเสร็จแล้วก็หลบหนีไปด้วยฟังเสียงฝั่งสามีค่ะ
ขี่มาให้เจอชาวบ้านเจอคนแล้วก็มาจอดที่ชาวบ้านอยู่อะครับ ขนาดผมขี่มาจอดที่ชาวบ้านเยอะผมยังโดนชนแบบนี้เลย คืนนั้นน่ะหนูอะน้ำเดิน แล้วหมอก็ฉีดยาเร่งคลอด แล้วก็คลอดวันนั้นเลยอะค่ะ หนูติดต่อเขาไม่ได้เลยค่ะ แล้วเขาก็ไม่ติดต่อหนูมาเลย ตั้งแต่วันที่ชนจนลูกหนูเกิด จนเนี่ย จนถึงตอนเนี้ยค่ะตำรวจคนนั้น
เป็นร้อยเวรนะคะบอกว่าไม่ต้องแจ้งหรอกเพราะยังไงก็คดีเดียวกัน

แจ้งความว่าตำรวจคนนั้นขับรถชนหนู
ซึ่งเขาไม่มีสิทธิ์ขับรถชนหนูหนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยพี่
ถ้าหนูตายลูกหนูตายเป็นอะไรไปเขาจะรับผิดชอบยังไงอะคะ
คำขอโทษสักคำหนูยังไม่ได้จากเขาเลย
ตั้งแต่หนูอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่หนูเจ็บหนูยังไม่ได้จากเขาเลย
นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้ที่ถูกชนบอกว่าเธอก็เจ็บหนักนะเหมือนกัน
แล้วก็วันนั้นถึงขั้นต้องคลอดลูกก่อนกำหนดเลย
แต่อยากได้อย่างเดียวคำขอโทษความรับผิดชอบที่มันเกิดขึ้นมีบ้างไหม
ทีนี้ไปตรวจสอบด่านด่านที่สองสามีภรรยาเนี่ยเห็นตอนแรก
แล้วก็มีการขับเบี่ยงเป็นการตั้งจุดตรวจย่อย
และตำรวจเขาก็บอกว่ามันมีการตั้งด่านในวันนั้นจริง
หลังจากนั้นเห็นรถจักรยานยนต์ขับออกนอกเส้นทางก็
ไล่ล่าติดตามไป ระหว่างนั้นดาบตำรวจนายหนึ่ง ซึ่งเป็นคู่กรณีคนขับรถกระบะเนี่ยนะ ได้ยินได้ยินจากวอจากวิทยุรายงานว่ามีการแจ้งสกัดจับรถลักษณะแบบนี้
เขาเห็นพอดีเขาก็เลยอ้าวมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
และเขาเห็นช่วงที่รถจักรยานยนต์กำลังจะยูเทิร์นและรถของเขาอยู่ซ้ายสุด
เขาก็เลยเบี่ยงมาเบี่ยงมาเบี่ยงมาจะไปสกัดจับ
แต่เบรกไม่ทันพุ่งชนรถจักรยานยนต์จนเกิดการบาดเจ็บดังกล่าวนะคะ
เดี๋ยวตรวจสอบต่อนะคะว่าตำรวจนายนี้ชื่อเสียงเรียงนามเป็นอย่างไร
แก้ไขปัญหาล่าสุดถึงไหนแล้วนะคะ